ชาวบ้านซอยร่มไซที่จังหวัดตราดเนี่ยเขาเดือดร้อนกันจู่บึ้ม

หม้อแปลงระเบิดหรือเปล่าหรือสายไฟระเบิดหรือเปล่า
มารู้ว่าต้นเหตุมาจากตัวนี้
ขออนุญาตนะครับ ได้ค่ะ แรงเยอะมาก มันไม่มีแรงแล้วมันไม่มีแรง ทั้งตัวเลยช่วงล่างขาไหม้หมดเลย

ตัวนี้เองคุณผู้ชม ลิงแสมตัวผู้ฮะอายุน่าจะสักสองปีเนี่ย อ๋อ
มันหนีเข้าไปในเล้าไก่ชาวบ้านเขาแล้วหน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือ
ธรรมสถานก็ต้องมาจับมันไว้ครับ แล้วขนตามตัวมันไหม้เกรียมด้วยนะ
ผิวหนังก็ลอกด้วยแต่อาการมันดูเสื่องซึมเสื่องซึมอะ
ไม่ได้ขัดขืนอะไรกู้ภัยก็เลยค่อยเอาเอาโซ่มาล่ามค่ะ
คือมันก็เจ็บด้วยไหม เจ็บดิพี่น้ำแข็งอะก็เอาโซ่มาล่ามแล้วก็
พอเอากระสอบใส่นี่หิ้วไปเลยเอาไปส่งสัตวแพทย์ครับ

ก่อนจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เหตุการณ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นตอนสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
ชาวบ้านซอยร่มไซหมู่สามวังกระแจที่อำเภอเมืองตราด
ก็แจ้งไปยังเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าว่า

ไฟดับทั้งชุมชนโอ้โหกินรัศมีกว้างกว่าห้ากิโลเมตร

เห็นลิงสมตัวนึงมันปีนต้นไม้

สักพักก็บึ้มมีเสียงระเบิดขึ้นมา

ร้องเสียงหลงเลยอะคล้ายบาดเจ็บหนักมาก
แล้วมันก็วิ่งหนีเข้าไปในร้าวไก่ชาวบ้านเขา

แล้วก็แจ้งการไฟฟ้าให้มาซ่อมเสาไฟฟ้า

อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็ตัดกิ่งไม้ที่พาดเกี่ยวกับเสาไฟทิ้งไปก่อน
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ใช่แค่ตัวนี้สิ
อาจจะมีลิงตัวอื่นมาไต่เล่น
ส่วนระบบไฟฟ้าก็ซ่อมอยู่สัก ยี่สิบ นาที
คุณผู้ชมไฟก็กลับมาติดใช้งานได้ตามปกติครับค่ะ